มีความรู้เรื่องจักราศีไหมครับ
เพราะว่าคนที่เขาเกิด สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย

เพราะว่าวันนี้อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรคาดการณ์อยู่สองอย่าง
บอกคนจะเป็นนายกจะมาจากราศีสิงศ์
ผมเดาเอานะว่าอาจจะเป็นคนที่เกิด สิบเอ็ด สิงหาคมหรือเปล่า
กับอีกอันหนึ่งที่ท่านคาดการณ์ก็คือ

คือณเวลานี้นะครับก็มีร่วมรัฐบาลแล้วเก้าพักใช่ไหม
ประกอบด้วยเพื่อไทยเป็นแกนนำกับภูมิใจไทย
เมื่อ เจ็ด สิงหาคมนะครับก็สารตั้งต้น สองร้อยสิบสอง เสียง
วันนี้ได้อีกหกพักก็เพิ่มอีกสิบหกเสียงนะครับ
แล้วก็มีข่าวว่าชาติไทยพัฒนาจะมาเติมอีกสิบเสียงใช่ไหม
ก็ตอนนี้เนี่ยมองไปข้างหน้า สองร้อยสามสิบแปด เสียงแล้ว
อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่พักเพื่อไทยนะครับ

ประชาธิปัตย์แต่ประชาธิปัตย์เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็ไม่ง่าย
เพราะว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เขาก็มีเสียงแตกไปสองฝ่าย

กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
รักษาการเลขาธิการพัก
โอ้โหมีตั้งยี่สิบสองเสียงนะนะครับ
แล้วบอกต้องการจะร่วมรัฐบาลด้วย
แต่ฝั่งนะครับอนุรักษ์นิยม

ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์

โอ้โหมันขัดแนวทางที่ประชาธิปัตย์เดินมา

ถ้าหากกลุ่มคุณเฉลิมชัย
เขาใช้คำว่ายึดพักได้สำเร็จนะครับ
ในการตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่เลือกตั้งนะ
คาดว่าจะมีมติพักให้เข้าร่วมรัฐบาล
พรรคเพื่อไทยก็จะมีสอสอประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยหกสิบสาม เสียง
แม้จะเกินกึ่งหนึ่งของสภาล่างแต่ยังไม่พอนะจ๊ะ
ด่านสวนะครับที่ต้องมีมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชม
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนะครับ
ท่านเป็นอดีตสมาชิกพักเสรีรวมไทยนะครับ
แต่วันนี้เป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม
อย่างไรก็ตามก็ต้องการเสียงสนับสนุนจากสว.
และต้องใช้บริการพรรคใดพรรคหนึ่งในสองลุงนั้นน่ะ
รวม ไทยสร้างชาติคือแม้จะ ไม่มีลุง ตู่แล้วครับ ถือว่าที่ประชุ
แต่ต้นทุนทางการเมืองสูงเกินไปยากยากอะไรครับอาจารย์

จะได้เสียงสวเป็นกรอบเป็นกรรมหรือเปล่าผิดกับ
ผิดกับพลังประชารัฐของลุงป้อม
เพราะว่าคืออาจารย์สมชัยบอกว่า
คือพลังประชารัฐลุงป้อมสามารถไปบอกสวเสียงพ่วงมาได้
รับประกันผลโหวตนายกได้ไงแต่จะเอาอะไรไปแลกเขาล่ะ
นะครับก็คงต้องเป็นของดีของใหญ่ของมีค่าแหละ
นี่เขาเปรียบเทียบกันเก้าอี้นายกหรือเปล่านะครับ
เอาล่ะแล้วพักร่วมรัฐบาลก็จะมีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียง
โดยมีนายกรัฐมนตรีราศีสิงศ์คุณผู้ชมฮะ
คือถ้าตามความเข้าใจของผมราศีสิงห์เนี่ยมันน่าจะอาจจะค่อนๆไปตั้งสิบห้าสิงหาไปแล้ว
แต่ลักษณะราศีผมไม่แน่ใจ
เนี่ยครับเขาก็มองไปถึงคนนี้ฮะเพราะคนนี้อีกสองวันจะวันเกิดแล้วครับ
ครบเจ็ดสิบแปดปีสิบเอ็ดสิงหาคมครับ
เนี่ยครับแม่ขณะที่พรรคก้าวไกลไทยสร้างไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์
ก็จะไปเป็นฝ่ายค้านถ้าไปเอาพลังประชารัฐมาครับ
อาจารย์สมชัยวันนี้ก็มาในแนวโหราจารย์เลยนะครับ